เรามากินส้มโอกันต่อ

ก็อวบขาวใหญ่เหมือนกันนะครับ
เป็นส้มโอปลอดสารเคมีที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
เกษตรกรปลูกไว้ขายดิบขายดีในช่วงศาสตร์จีนที่ผ่านมาครับ
นายสมศักดิ์บุญยวงประธานวิสาหกิจชุมชนส้มโอเวียงแก่น
ก็บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเนื่องจากปีนี้นะครับ
เกษตรกรที่ปลูกส้มโอในอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ได้บังคับให้ส้มโอออกนอกรูดู
ในขณะที่ส้มโอทางภาคกลางและภาคใต้ยังไม่มีผลผลิต
ทำให้ส้มโอเวียงแก่นราคาดีกว่าทุกปีที่ผ่านมา

และปีนี้ได้ขยายพื้นที่ปลูกจากเดิมประมาณ สองพัน ไร่เป็น สามพันเจ็ดร้อย ไร่
ได้ผลผลิตประมาณสองล้านสองแสนลูกครับท่าน
ส้มโอที่ปลูกมีสามพันคือพันทองดีพันขาวใหญ่แล้วก็พันเซลเลอร์นะฮะ
เริ่มเก็บผลผลิตกันมาได้ตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนแล้วคุณ
และล่าสุดได้ส่งออกส้มโอพันธุ์เซลเลอร์และพันธุ์ทองดีไปยังตลาดสหภาพยุโรปหรือ อี ยู แล้ว ค่ะ

โรปเลยนะ ค่ะ นี่ห่อกันไม่ทันนะนะ นะครับและตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมจนถึงขณะ
นี้ได้ส่งส้มโอพันธองดีขาวใหญ่แล้วก็พันเซลเลอร์ไปยังตลาดประเทศเวียดนามเอ่ยจีนและฮ่องกงเกือบ
ตันแล้วนะครับ และยังสั่งซื้อมาอีกอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปใช้ในช่วงเทศกาลศาสตร์จีน และก็ไหว้พระจันทร์อ๋อ

ส้มโอมีไม่เพียงพอต่อการขายแล้ว
แล้วก็จะส่งไปขายในวันที่ สองถึงสี่ กันยายนนี้

ให้เป็นที่รู้จักและเป็นแหล่งที่ผู้บริโภค
สามารถไปหาซื้อส้มโอปลอดสารคุณภาพดี
จากชาวสวนโดยตรงในราคาถูกด้วย
เป็นส้มโอนอกฤดูก็โอ้โห
ใช้เทคนิคใช้เขาเรียกว่าวิธีการในการเพาะปลูกที่ดี
ก็ได้ผลไม้ออกนอกฤดูกาล
ปรับเปลี่ยนปรับตัวจะได้ขายนอกฤดูกาลได้นะคะ

สำหรับส้มโอขาวอวบใหญ่แบบนี้นะคะ